เมื่อวานนี้ช่วงค่ำหนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกันค่ะ
บอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีนะคะ
ปรากฏว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันมาประกบ
แล้วใช้ไม้ฟาดไปที่เขาสองคน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ชิงมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แต่ตำรวจบอกว่าพอลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปสอบปากคำทั้งสองคนมันก็พบพิรุษ
เพราะว่าทั้งสองคนให้การไม่ตรงกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

เพราะว่าไปตรวจสอบฝั่งผู้ชายเนี่ยแฟนนุ่มเนี่ยก็เคยมีประวัติติดยาเสพติดด้วยนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ
สามารถจับภาพนายวิโรธยูนุมานแล้วก็นางสาวอาพรแจ่มดวงนะคะ
ทั้งสองคนเดินทางมาที่นั่งอยู่ที่หน้าร้านโดยใช้มือจับกุมที่แขนตลอดเวลา
ฝ่ายหญิงมีเลือดไหลบนใบหน้าแล้วก็แขนนะคะ
หลังจากนั้นโทรแจ้งตำรวจบอกว่าโดนคนร้ายทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนองตำลึงบ้านเก่าหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจสภดอนหัวล่อก็เรียกตัวนายวิโรธเนี่ยให้ไปชี้จุดเกิดเหตุที่โดนทำร้ายแล้วก็ถูกชิงมอเตอร์ไซค์ไป
ก็คืออำเภอเกาะจันทร์จะไปเที่ยวตลาดนัดนินจาคือตลาดมืดนะคะในตัวเมืองชลบุรีก็ขี่มาเรื่อยๆนี่แหละค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าจะแวะซื้อน้ำดื่มแต่เบรกไม่ทันขี่เลยร้านไประหว่างที่กำลังจะกลับรถนะปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบด้านข้างจากนั้นคนที่นั่งซ้อนท้ายค่ะใช้ไม้ฟาดมาที่แขนตัวเองแล้วก็ไป

เดินทางมาจากอำเภอกเกาะจันทร์แล้วก็ไปใช้เส้นทางถนนสุขประยูนแล้วเลี้ยวขวามาถนนหนองตำลึงบ้านเก่าซึ่งจริงๆเนี่ยเส้นทางเนี่ยถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่จะทราบดีว่าเส้นทางนี้มันเป็นทางอ้อมคุณขับมาอ้อมทำไม อันนี้หนึ่งข้อพิรุธนะ อีกประเด็นที่ผู้กำกับสภ.ดอนหัวล่อท่านเองก็ตั้งข้อสังเกตก็คือตอนเกิดเหตุเนี่ยนายวิโรจน์บอกว่าคนร้ายเนี่ยตีตัวเองก่อน
ก็ไปตีแฟนสาวรวมสองครั้งแต่พอพาไปชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยกลับบอกว่าตีครั้งเดียวแต่โดนสองคนเนี่ยเป็นการให้การไม่ตรงกันนะคะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งเพราะตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายวิโรจน์ก็เพราะว่าพอไปตรวจสอบประวัตินายวิโรจน์เนี่ยคือนายวิโรจน์เองเนี่ยก่อนหน้านี้เคยต้องโทษจำคุกคดีเกี่ยวข้อง
ติดในพื้นที่สภ.เมืองชลบุรีมาแล้วนะคะก็เลยทำให้ยากที่จะปักใจเชื่อคำให้การตั้งแต่คำแรก